เรื่องนี้ที่จังหวัดลำปางจะเรียกว่าเป็นอะไรดี
เรื่องราวลี้ลับชวนขนลุกอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเกิดขึ้นที่บ้านพักครูของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย
ก็น่าจะเป็นเหมือนกับนักศึกษาฝึกงาน ฝึกงาน
แล้วก็ไปพักอยู่ที่บ้านพักครู
ทีนี้ตอนเธอหลับอยู่เธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอะ
แล้วก็มีคนเหมือนบิดลูกบิดประตูเธอก็กลัวสิ
ใครจะคิดก็ต้องคิดว่าโจรหรือเปล่าคนร้ายหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ
แล้วทีนี้มันก็มีคำบอกเล่าจากคนในพื้นที่ว่า
เคยมีคนเห็นวิญญาณผู้หญิงสวมชุดไทย
และบริเวณนี้เคยเป็นป่าช้าเก่า
โอ้โหได้ยินอย่างนี้นี่ยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสพเกาะคาเขาได้รับแจ้งเหตุ
บอกว่ามีคนอาจจะเข้ามาในบ้านพักครูโรงเรียนไหลหินวิทยาตะบนไหลหิน
เกาะคาจังหวัดลำปางก็เลยเดินทางไปตรวจสอบค่ะ
ไปพร้อมกับผู้บริหารสถานศึกษาและพานโรงด้วย
ก็ไปพบกับนักศึกษาสาวคนนี้เขาพักอยู่ที่บ้านพักครู
เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
บ้านหลังนี้สร้างมานานสี่สิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็อยู่ด้านหลังของโรงเรียนนี่เอง
จากการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนี่แหละค่ะ
ไม่พบร่องรอยของการงัดแงะใดเลย
ไม่มีร่องรอยของคนว่าจะเป็นคนร้ายที่บุกเข้ามาในบ้านพักครูแต่อย่างใด
ซึ่งนักศึกษาหญิงคนนี้ก็บอกว่าปกติเนี่ยเธออยู่กับเพื่อนอีกรวมเป็นสามคน
แต่เมื่อคืนเธออยู่คนเดียวเพราะว่าเพื่อนเดินทางกลับบ้าน
ระหว่างที่เธอหลับอยู่เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาช่วงประมาณตีสี่
เพราะได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนเดินขึ้นมาบนบ้านชั้นสอง
และยังมีเสียงคล้ายกับคนพยายามมาบิดลูกบิดประตูห้องนอนอีกนะคะ
ห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้องที่เธอพักเนี่ยคือได้ยินเสียงชัดเจนมากว่ามันบิดอยู่ตรงนั้นอะ
พอเสียงเงียบไปเธอก็เลยรีบโทรแจ้งรองผู้อำนวยการโรงเรียนให้ทราบ

เธอเนี่ยกลัวมากจนกระทั่งมาทราบว่าบ้านหลังนี้ ก็มีเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องเล่าเหมือนกัน
ยิ่งฟังแบบนี้ยิ่งหวาดภาวะเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
หลังจากนี้เธอเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว

ฟังเสียงของนักศึกษาคนนี้หน่อยค่ะ
ครั้งเป็นคราวค่ะ ได้ยินเสียงคนเดินข้างหลังข้าง
หลังบ้านแล้วค่ะไม่รู้ว่าเป็นครูหรือว่าเป็นใครแต่ว่าตอนครูมาหนูเห็นครูส่องไฟฉายค่ะไม่เจอไม่กล้าออกมาค่ะ
เขาบอกว่าที่นี่เคยมีเรื่องแปลกๆนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอะ ก็ก็กลัวอยู่ค่ะ ก็ไม่กล้าอยู่ค่ะไม่กล้าอยู่คนเดียวค่ะ ก็กลัวอยู่ แล้วคืนนี้จะทำยังไงครับ คืนนี้ก็อยู่หลายคน

ไปทำบุญค่ะ เป็นช่าง
ก็ต้องหวาดเหมือนกันแหละ

ไม่รู้ว่าจะเป็นขโมยขโจรหรือเปล่า ใช่ไม่ว่ามาแบบไหน

ส่วนคนนี้คือคุณนรงอายุห้าสิบหกปี

เล่าว่าเกือบยี่สิบปีก่อนเคยมีนักเรียนหญิง

แล้วปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิตที่บ้าน

นักเรียนหญิงคนนั้นเนี่ยเป็นช่างฟ้อนประจำโรงเรียน

ครูฝึกงานซึ่งพักอยู่ใกล้กับบ้านพัก

มีผู้หญิงใส่ชุดไทยลอยมาที่

ก็เลยนำชุดไทยมาแขวนที่หน้าต่าง

ฟังเสียงของนักการภารโรงประจำโรงเรียนหน่อยค่ะ ฝึกประสบการณ์มานอนบ้านพัก
แล้วก็ฝันหรือละเมอหรือเห็นเนี่ยว่าเป็นชุดไทยลอยมา ทางน้องเขาก็ไม่รู้จะทำไงก็ไปซื้อชุดไทยมา

นอกจากนี้นายสมศักดิ์มโนสมอายุเจ็ดสิบสองปี

เขาเป็นเด็กก็ยังเคยไปช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนขุดซ่วม
ไปเจอหัวกระโหลกเด็กจำนวนมากด้วย

อันนี้คือคุณลุงสมศักดิ์มโนสมนะคะ
บอกว่าตอนเป็นเด็กไม่รู้อะไรก็เอาหัวกระโหลกมาเล่น
พอช่วงกลางคืนนอนหลับก็เลยตื่นขึ้นมา
เพราะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เสียงดังรอบบ้าน
ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่เล่าลือต่อต่อกันมานะคะ

เมื่อกี้เนี่ยผู้สื่อข่าวแพนกล้องไปเนี่ยก็

ยังเป็นแบบ พื้นที่ป่าหญ้าอยู่เลยนะคะอืม ค่ะ ใช่

ที่อยู่บ้านหลังนี้นะคะ